ส่วนเรื่องของการควบคุมตัวแกนนำนะครับ
การที่แต่ละบุคคลมีหมายจับที่แตกต่างกันนะครับ

การควบคุมตัวแก่นำและผู้ชุมนุม
จากเหตุการณ์วันที่ สิบสามถึงสิบห้า ตุลาคมที่ทำเนียบรัฐบาล

ส่วนการควบคุมตัวสำหรับบุคคล
ที่ได้มีการชุมนุมกันแล้วก็เรียกว่าอาจจะกีดขวางทางเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยก็มีการออกหมายสองคนก็นี่แหละฮะอย่างที่เห็นก็คือ
แล้วก็มีการควบคุมตัวผู้ชุมนุมเพิ่ม
จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้การชุมนุมที่ราชประสงค์
เราดูเหตุการณ์ของการควบคุมตัวบุคคล
ที่ถูกออกตามหมายจับคำร้องของพนักงานสอบสวนสนดุสิตนะฮะ
ความผิดตามมาตราร้อยสิบกระทำการประทุษร้ายต่อพระองค์
ในสองคนก็คือนายเอกชัยหงกังวานนะครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือนายบุญเกื้อหนุนเป้าทอง
หรือว่าฟานซิสบุญเกื้อหนุนนะครับ
ซึ่งทั้งสองเป็นนักกิจกรรมทางการเมือง
นักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยนะครับ
ถูกตำรวจสนราชพร้าวเข้าจับกลุ่มตัว
โดยเฉพาะนายเอกชัยถูกจับกลุ่มนะ
ส่วนนายบุญเกื้อหนุนไปมอบตัวนะ
เมื่อวานนี้สารอาญาอนุมัติหมายจับทั้งสองคน
ตามคำร้องของพนักงานสอบสวนสนดุสิตนะครับ

ตำรวจนำหมายสารเข้าควบคุมตัวนายเอกชัย
ที่บ้านพักในซอยลาดพร้าวร้อยเก้า
ซึ่งก่อนหน้านี้นายเอกชัยบอกว่าเดี๋ยวจะไปมอบตัวเอง
แต่ไม่ทันการแล้วตำรวจมาควบคุมตัวไว้ก่อนนะครับ
ขณะที่นายสมยศพฤกษาเกษมศุขโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าได้มารับนายเอกชัยหงกังวาน

ยังไม่ทันไปถึงที่พักของนายเอกชัยเลย
ก็ทราบข่าวว่าตำรวจจับกลุ่มนายเอกชัยเนี่ย

และไปส่งตัวต่อที่กองบัญชาการตำรวจ
ระเวนชายแดนภาคหนึ่งคลองห้าปฐุมธานีวันนี้นะครับ
นี่ก็เป็นภาพที่ทางทนายสมยศ
ได้โพสต์ออกมายืนคู่กับนายเอกชัยนะฮะ
ขณะที่อีกคนนึงก็คือฟานซิสบุญเกื้อหนุนเป้าทอง
ก็นักกิจกรรมที่ถูกสารอนุมัติหมายจับ
คำร้องเรื่องของความผิดมาตรา๑๑๒

เสรีภาพของพระราชินีหรือรัชธาญาติเนี่ยนะฮะ
ก็ได้เดินทางไปมอบตัวที่สนดุสิตนะครับ

แล้วก็เข้าสู่กระบวนการต่อสู้ทางกฎหมาย
ตัวเขาเองได้เปิดใจพูดถึงเรื่องของการถูกข้อหาร้ายแรง
คือมาตราหนึ่งร้อยสิบ ถือว่าเป็นข้อหาร้ายแรง
ต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิต
หรือจำคุกตั้งแต่ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี
เขาพูดว่าอย่างไร ฟังการไลฟ์ของนายบุญเกื้อหนุนหน่อยนะฮะ ใช่คือแบบเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเนาะที่ที่ร้านเมด
แต่แบบ เออตอนนี้เราโดนจับแล้ว
แต่ก็ ก็ขอบคุณนะที่เจอที่แบบ อย่างน้อยทำให้เราชีวิตสดใสขึ้นอะ
ก่อนที่เราจะโดนจับอะไรประมาณนั้น
ก็เอาไว้ถ้าเราแบบปล่อยเขาปล่อยตัวเราออกมา
ก็เดี๋ยวได้เจอกันเนาะหรือถ้าเราโชคดีกว่านั้น
เดี๋ยวก็คงได้เจอกันอีกครั้งแหละไม่ต้องห่วง
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการไลฟ์ก่อนที่จะเข้าไปมอบตัว
นะครับเพราะว่านัดเจอกับเพื่อนที่หน้าสอนอดุสิตเนี่ยนะครับ
ก็มีการไลฟ์หวังว่าอาจจะได้รับการปล่อยตัว
แต่ว่าทีนี้ ก่อนที่จะเข้าไปมอบตัวจริง

นายบุญเกื้อหนุนได้ยืนชูสัญลักษณ์สามนิ้ว
ที่บริเวณทางเข้าโรงพักแล้วก็ได้สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ก่อนเข้ามอบตัวว่าขณะนี้ขอรอเพื่อนก่อน
ยังไม่รู้ว่าการเข้ามอบตัวแล้ว

และที่สำคัญนะครับเรื่องของความผิดมาตรา๑๑๐
เป็นคดีร้ายแรงยังเป็นคดีที่ไม่มีใคร
หยิบมาใช้ก่อนก็ค่อนข้างจะแปลกใจเหมือนกัน
อย่างไรก็ตามสปริตนั้นยังดีอยู่

การมามอบตัวตามหมายจับในข้อหานี้
เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ว่าไม่มีเจตนาหลบหนี
และในวันเกิดเหตุต้องการชุมนุมอย่างสงบ

แต่ช่วงที่มีขบวนเสด็จไม่ได้รับการแจ้งเตือนแต่อย่างใด
เมื่อเห็นขบวนก็ตั้งใจจะถอยห่าง

แต่ไม่สามารถให้รายละเอียดที่เกิดขึ้นในวันดังกล่าวได้

แล้วก็มองว่าการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอาญามาตรา๑๑๐นั้น
ก็ไม่เป็นธรรมเพราะตนเองไม่มีเจตนาในการที่ถูกกล่าวหาดังกล่าวนะฮะก็จะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปนะครับก็ต้องมีขั้นตอนตามกฎหมาย
พักเพื่อมอบตัวแล้วก็เพื่อนเดินทางไปให้กำลังใจ
สวมกอดร้องไห้
ซึ่งนายบุญเกื้อหนุนก็หลั่งน้ำตาออกมาพร้อมกล่าวว่า
ขอให้ตนได้เสียสละจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
ก็ล่าสุดเห็นบอกว่าควบคุมตัวไปที่ต่อชดภาคหนึ่ง

หลังจากที่ทนายอานนท์นำพาแล้วก็นายประสิทธิ์ครุฑธาโรธ

ถูกควบคุมตัวไปฝากขังที่เรือนจำกลางเชียงใหม่อำเภอแม่แตง
เพราะว่าก็ความผิดในการไปชุมนุมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ขอให้ทุกคนนั้นมาร่วมให้กำลังใจทนายอานนท์และนายประสิทธิ์
เรือนจำกลางเชียงใหม่เวลาสิบนาฬิกา
ทำให้วันนี้สมาชิกที่ทราบข่าวต่างพากันทยอยเดินทางมาที่หน้าเรือนจำ
ท่ามกลางบรรยากาศการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เรือนจำก็ตรวจตราคนเข้าออก
และไม่อนุญาตให้มีการนำรถเข้าไปในเรือนจำนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้สอบถามเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางเชียงใหม่
ก็เปิดเผยว่าทางเรือนจำก็ดูแลทั้งสองคนอย่างดี
ไม่ได้มีอภิษฎเหนือผู้ต้องขังคนอื่น
แต่ว่าได้แยกขังทั้งสองคนคนละที่
เนื่องจากเป็นมาตรการในการคัดกรองโควิด สิบเก้า ของกรมราชธรรม
โดยจะมีการกักตัว สิบสี่ วันนะครับ
และเช้าวันนี้มีผู้ต้องขังทั้งสองคน
ก็มีอาการปกติไม่เครียดมีสีหน้าแจ่มใสดี
แต่ทางเรือนจำยังไม่อนุญาตให้เยี่ยมนะฮะ
เนื่องจากว่าเป็นมาตรการในการคัดกรองโควิด
แต่ให้สามารถพบทนายความหรือตัวแทนได้
สิทธิ์ของผู้ต้องหาเท่านั้นนะครับ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ